ตอนนี้พระเอกลูกรักของช่องสามเขาบอกอีกคนนึงคือน้องกราฟ
ใช่ไหมฮะเขาบอกว่าเป็นแบบว่าเป็นลูกรักของช่องสามน้องกัฟคณาวุฒิ
ซึ่งหนุ่มกราฟก็เปิดไปว่าเตรียมจัดแฟนมิติ้งเดี่ยวที่ญี่ปุ่นครั้งแรก

เพราะแฟนเนี่ยโหวตแล้วก็เรียกร้องกันมา
ตอนนี้ศิลปินเนี่ย ดาราไทยไปจัดคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นกันเยอะจังเลยอะ คนไทย
ไม่ตอนนี้แบบของพี่ถา
เขามีแฟนคลับทั่วแบบทุกภูมิภาค อินโดอะไรเอง
ไปอย่างฟิลิปปงฟิลิปปินส์ก็อยากให้เขาไปจัดกัน
แต่ตอนนี้เขาบอกเขาใช้วิธีการโหวตโหวตเรียกร้องกันมาเยอะ
ส่วนประเทศอื่นเนี่ยก็อาจจะจัดในอนาคต
ส่วนเรื่องที่คุณแม่พาไปดูดวงเปิดไพ่

หลังหมอดูทักว่าหากมีความรักเนื่องจากผู้หญิง

เขาว่าอย่างนั้นแม่พาไปดูดวงมา
ซึ่งคุณแม่ก็ย้ำเตือนบ่อยมากว่า

แต่เขาไม่มีแฟนจริงนี่พยายามไปตามหาว่าเขาแบบ

เธอไปตามถึงบ้านเลยเหรอ อุ้ยเขามีคน

มีแอบไปทริปกับโยยงยายาบ้างไง

สองอย่าง ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เออ สดกว่าไทย